กรณีโจรชิงทองมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมเรื่องลบบุรียังไม่จบเนาะ
เดี๋ยวตามกันต่อถึงแม้ว่าจะฝากขังแล้วก็ตามเนี่ยนะ
แต่ว่าที่พังงาก็มีคนร้ายมาชิงทองที่ร้านแห่งหนึ่งด้วยเหมือนกัน
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายทำทีเหมือนเป็นลูกค้าเลยค่ะครับ
เดินเข้าไปในร้านแล้วก็ขอดูทองขอเลือกซื้อทอง
คุณผู้ชมช่วงนั้นแหละเขาก็ฉวยโอกาสคว้าทองคำไปเลยสองบาท
หลบหนีไปเนี่ยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ ค่ะ
ร้านทองร้านนี้คือร้านทองสีทองตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม
อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ มีกล้องวงจรปิดล่ะ ครับ
เพื่อความปลอดภัยนะก็บันทึกภาพคนร้ายที่ก่อเหตุได้
เขาก็ทำทีมาเลือกซื้อสร้อยคอทองคำเอาเส้นนั้นเส้นนี้ดูไม่ทันใดวิ่งออกไปเลยอะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางสี่แยกท้ายเหมืองนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนช่วงสายวานนี้
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพใบหน้าคนร้ายได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ
คาดว่าอายุสักยี่สิบแปดถึงสามสิบปี
รูปร่างสูงผมสั้นผิวดำแดงใบหน้ารูปไข่
เนี่ยค่ะแล้วก็การแต่งกายในลักษณะเสื้อยืดคอกลมกางเกงขาสั้น
เทาอมฟ้าอ่าเป็นเสื้อนะคะ
แล้วก็รองเท้าแตะมีสะพายกระเป๋าสีดำด้วย
ส่วนจักรยานยนต์ที่เขาขับมาเนี่ยนะคะ
สิ่งที่เขาขโมยไปได้ก็คือสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
มูลค่า สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ
ตำรวจบอกมีหลักฐานแล้วตอนนี้เนี่ย
กำลังให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
กล้องวงจรปิดใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
แล้วก็เดี๋ยวดำเนินคดีโดยเร็วต่อไปนะคะ

ชัดเจนมากกล้องวงจรปิดเห็นรูปภัณฑ์สันธารหมดเลย